กับรถสาธารณะไม่ใช่มีแค่ในกรุงเทพนะ

นู่นล่ะครับแน่นอนเชียงใหม่คุณผู้ชมทราบดี
พอไปถึงเราจะเจอกับสองแถวแดง

แต่ล่าสุดแกรปไปแย่งผู้โดยสาร

มันจะเกิดอะไรขึ้นไปชมคลิปเลยครับ
โยมแล้ว ผม โยม แล้ว ลูกค้าโทรคนเดียว โยมเดียวผมไม่ได้ไว้เรา ผมไม่ได้ตามใช่ไหมตามคนเดียวใช่ไหม
เหตุการณ์นี้สงสารนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับเพราะว่าต้องลงจากรถ
เพราะว่าก็มีปัญหากันก็ไปต่อไม่ได้
เป็นคลิปวิดีโอระหว่างคนขับสองแถวแดงกับคนขับแกรปคาร์ที่เชียงใหม่
เขาก็เถียงกันต่อว่ากันหลังคนขับสองแถวไม่พอใจที่แกรปคาร์ไปส่งนักท่องเที่ยวต่างชาติ
คลิปเนี่ยความยาวสักประมาณหนึ่งนาทีสิบเจ็ดวินาทีก็ถูกบันทึกเอาไว้
จากภาพที่เห็นคุณผู้ชมจะเห็นนะมีคนถ่ายไว้หลายท่านเหมือนกันนะฮะ
โดยผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์หลังจากเกิดเหตุถกเถียงกันเสียงดังลั่นเลยเนี่ย
แกรปคาร์ไปจอดส่งนักท่องเที่ยวต่างชาติ
คนขับสองแถวแดงก็ปรีเข้าไปต่อว่าเลย
สุดท้ายเนี่ยเกือบจะวางมวยกันนะครับ
เมื่อคลิปนี้ถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์
ทำให้ชาวเน็ตออกมาแสดงความเห็นว่าปัญหานี้ควรจะได้รับการแก้ไขสักที
รัฐบาลควรจะลงไปแก้ไขปัญหานี้ได้แล้วจริงจังซะหน่อย
ขณะที่บางข้อความก็บอกว่าถ้าต้องวานไกด์ไปส่งที่ขนส่ง
แล้วเจอแบบนี้จะรู้สึกอย่างไรมันจะปลอดภัยไหม
เพราะบางทีไกด์เขาก็ขับรถส่วนตัวไปส่งถูกไหม
ก่อนหน้านี้ปัญหาคนขับคนขี่สี่ล้อแดงรับจ้างที่เชียงใหม่เนี่ย
หรือสองแถวแดงที่ทำถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมดเดือดร้อนอย่างมาก
ไปวิ่งให้บริการกันในเมืองนะครับ
ซึ่งเป็นการแย่งผู้โดยสารก็ส่งผลกระทบรายได้ก็ลดลงอะไรต่างมีผลกระทบกันตามไปนะครับ
คือเรื่องนี้เราเถียงกันมานานไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัด
อย่างแท็กซี่อย่างนี้พอไปเจอไม่ดีเขาก็ใช้แกรปเพราะว่ามันก็ถูกต้องแล้วก็ไม่มีการโก่งราคาไงนะ